รอบนี้หนึ่งร้อยสามสิบคน ครอบครัวมาปักหลักรอนะคะ ที่สถาบันบำราศนราดูร
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูบรรยากาศหน่อยว่า ตอนที่ได้โผกอบครอบครัวนั้นมันอบอุ่นแค่ไหนค่ะครับ

ดีใจครับ ดีใจมากครับ
ในรอบกี่ปีครับพี่อันนี้ที่เราได้เจอหน้าลูก
เราเพิ่งไปครับ
โอ้โหเราก็ตื้นตันแทนเนอะนะคะถามเลยคุณพ่อดีใจมาก
ไม่ต้องตอบค่ะพ่อบอกดีใจแน่นอน
แล้วดูลูกนะลูกสองคนวิ่งเข้าไปตะโกนเรียก

กอดใหญ่เลยไม่ทันได้หยิบกระเป๋าเลยนี่คืออยู่ตรงรถบัสนะคะ
ดีใจมากค่ะนี่คือคุณนพโรธนะคะวิมลธรรมวัฒน์ค่ะ
ก็เข้าสวมกอดทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาว
บอกดีใจที่ได้เจอครอบครัวไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาด้วยนะ
เพราะตอนเกิดเหตุเข้าไปหลบอยู่ในห้องที่มันห้องเล็กเลย
บังเกอร์เล็กไม่มีอากาศหายใจซะด้วยซ้ำ
อยู่ตรงนั้นเนี่ยนานห้าถึงหกชั่วโมง
กลุ่มฮามัสเองพยายามจะเปิดประตูเข้ามา
ตัวเขาเองกับคนงานสิบกว่าคนพยายามดันประตูเอาไว้
ยังคิดอยู่ในใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่ากลุ่มฮามัสเข้ามาได้
ยังไม่รู้จะได้มาเจอหน้าครอบครัวแบบนี้หรือเปล่าด้วยนะคะ
เจ้าตัวตอบว่ายังไงลองฟังค่ะ

เพราะว่าลูกพี่ผมก็เขาก็ดีไงครับ
ยังมีคนไทยอีกคนหลายคนแถวนั้นไม่กลับบ้างไหม กลับหมดครับเขตนั้นกลับหมดเลย ใช่ครับเขากลับมาพักก่อน เขตนั้นกลับหมด อืมนี่แหละค่ะเจ้าตัวบอกเดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณจิรารุวัฒน์นะคะจันเรืองค่ะ
คนนี้มีภรรยามารอรับนะภรรยาเนี่ยเดินทางมาจากที่ชนบุรีเลยค่ะ
สวมกอดกันนะคะภรรยาเองบอกว่าดีใจมากเลย
โทรหาสามีอยู่ตลอดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีใจที่สามีเนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
ก็กอดกันแบบนี้ยิ้มกันชื่นมื้นนะคะ

บางคนเป็นลมเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำการปฐมพยาบาล

เพราะว่าทั้งการวัดความดันชีพจรก็มีการให้น้ำเกลือไป
ก็ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลบอกว่าน่าจะมาจากร่างกายขาดน้ำ
รีบนำส่งรักษาแล้วอาการดีขึ้น
หลายคนพบว่ามีอาการอ่อนล้านะคะ
ใช่นอกจากอาการทางร่างกายแล้วอาการทางจิตใจก็ต้องดูแลนะฮะ